ไปที่จังหวัดนครราชศรีมาหน่อย
ชาวบ้านที่นี่เขาโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยว่า
มีเรื่องเดือดร้อนก็คือว่ามีลูกวัวตกลงไปในท่อระบายน้ำเก่า
เอาใจช่วยทั้งพี่กู้ภัยทั้งลูกวัวตัวนี้กันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมดูสิน้องตกอยู่ในท่อระบายน้ำแบบนี้

น่าสงสารมากเลยลูกวัวตัวนี้ชื่อว่าน้องบัวบัวขาย

ไม่ใช่แต่ ชื่อ บัวขาวแล้ว ก็ไม่ใช่
อายุหนึ่งเดือนหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัมนะคะ
ตกลงไปในท่อระบายน้ำเก่าสูงประมาณสองเมตร

แล้วมีเพียงแบบเขาบอกว่าเป็นสังกษีปิดตรงท่อนั้นเอาไว้
คือสังกษีมันวางปิดท่อไว้ไง
แล้วก็บ่อตรงนี้มันเป็นบ่อเก็บน้ำบำบัดจากฟาร์มหมู

แล้วก็เหยียบสังกษีแล้วพัดตกพลวดลงไปในท่อระบายน้ำนี้

เออเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาต้องมาแบบใช้รอกอะค่ะในการค่อยดึงตัวเจ้าบัวขาวขึ้นมาอย่างระมัดระวัง
เนื่องจากว่าบัวขาวเนี่ยตัวเล็กแล้วมันเป็นลูกวัวคุณ
ถ้าได้รับความกระทบกระเทือนมากมันอาจจะเสียชีวิตได้เพราะมันยังเด็กอยู่
นึกออกไหมปกติเราจะเจอข่าวแม่วัวใช่ไหมแม่วัวก็จะแข็งแรงหน่อยตัวใหญ่แล้ว
แต่บัวขาวยังเป็นเด็กยังตัวเล็กอยู่ การช่วยเหลือเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากมาก
พื้นที่ก็แคบมากแล้วบัวขาวมันก็ตกใจคุณแต่มันก็สามารถขึ้นมาได้แบบปลอดภัยนะคะ
หน้าที่เขาเก่งมากเลยช่วยเหลือมันขึ้นมาได้แบบปลอดภัยเลยอะโอ้โหสุดยอด
จากการสอบถามเจ้าของวัวเนี่ยเล่าให้ฟังว่าได้ผูกวัวเลี้ยงเล็มย่าเอาไว้ที่ทุ่งข้างฟาร์มหมูร้าง
จนกระทั่งได้ยินเสียงแม่วัวร้องดังผิดสังเกตนะจึงรีบมาดูว่ามีลูกวัวหายไปหนึ่งตัวจริง
จากนั้นเนี่ยก็คือว่าเจ้าบัวบัวขาว แล้วก็เลยเดินมาดูในท่อระบายน้ำเก่าของฟาร์มหมูร้าง
แล้วก็พบว่าบัวขาวตกลงไปในท่อก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
หลังจากเจ้าหน้าที่มาถึงมาช่วยบัวขาวขึ้นไปเนี่ยก็ยังอยู่ในอาการที่ตกอกตกใจอยู่นะ
แต่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยค่ะต้องบอกว่าโชคดีมากแล้วมันก็ดีใจที่มันขึ้นมาได้
มันก็รีบวิ่งกลับไปหาแม่เหมือนเดิมหลังจากนี้นะคะเขาบอกว่าจะต้องมีการทำฝาท่อระบายน้ำ ออกมาปิด
เพราะว่าตรงนี้มันป้องกันการเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ซึ่งมันไม่ได้อาจจะเกิดกับสัตว์อย่างเดียวไง
ถ้าเกิดว่าเป็นคน ตกลงไปจะเป็นยังไง นี่แหละค่ะก็เลยแบบว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ นั่นสิ นั่นดิ
แล้วก็อยากฝากบอกเอาไว้นะคะว่า ถ้าเกิดว่ามีฝาท่อระบายน้ำที่มันชำรุดหรือว่าไม่มีฝาปิดแบบนี้
บางทีเราคิดว่าแค่เอาสังกษีไปวางบังไว้มันจะช่วยได้ไม่ได้นะคะมันยิ่งก่อให้เกิดอุบัติเหตุด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นถ้ามีฝาชำรุดหรืออะไรแบบนี้ซ่อมแซมซะแล้ว มี ฝาปิดซะจะได้แบบปลอดภัยทั้งคนทั้งสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะช่วย กันดูแลครับ ค่ะ